เพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดตรัง
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงไก่อยู่ดีเนี่ย

ไปกันที่ตำบลโคกยางอำเภอกันตังจังหวัดตรังเลยนะคะ
นายประเสริฐขวัญแก้วเจ้าของไก่ที่หายไป
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าไก่พื้นเมืองของเขาที่เลี้ยงแบบปล่อยลานเนี่ย

เลยสงสัยว่ามีคนร้ายหรือเปล่า

แต่พอตอนเช้าหลังจากกรีดยางพาราเสร็จก็พบค่ะ

พบงูเหลือมตัวขนาดใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
อวนที่ตัวเองขึงไว้ที่รั้วบ้าน
เพื่อป้องกันไม่ให้งูเข้าไปกินไก่ในเล้า

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาจับงูกัน
แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบง่าย

มันดิ้นหนีไม่ได้ดิ้นตามจังหวะเพลง
เขาบอกว่าเป็นงูเหลือมสายแดนไง
เพราะว่าพยายามดิ้นไม่ยอมเข้ากระสอบเลย

จะมานำเขากลับคืนสู่ธรรมชาติ

ผมก็ว่าอยู่ว่ามันเล็กไปนะแต่ดู
ก็ไม่รู้ว่างูจะตัวใหญ่ขนาดนี้ไง โอ้โหตือตือตือตือตือตือตือตือ โอ้โห มันไม่ได้มีเพลง
มันดิ้นหนี ดิฉันให้จังหวะกู้ภัยในการทำหน้าที่อย่างขะมักเขม้น ถุงมันเล็กไป เอาแต่เอาจริงๆถุงมันเล็กไปจริง

แบบนี้เราเคยเล่าไปแล้วนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเล่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องของงูเหลือมเนี่ยเข้าไปกินไก่แล้วไก่เนี่ยไม่ธรรมดา ราคาเป็นแสนอะ ไก่ชนไง โอ้โหไป กิน ไก่ชนตัวเป็นแสน เออไปกินของแพงไง ใช่ ยังไง เป็นไก่ชน ตายแล้ว เสีย หายหลายแส เขาก็เลือกเนาะ บางทีงูก็อาจจะหัวสูงบ้าง มีรสนิยมเล็กน้อยชอบของแพง ใช่ นะคะ ไก่ที่มันมีกล้ามเนื้อ กินไก่ไขมัน เอาเนี่ยแหละ
ฝากกันแล้วกันนะครับเกษตรกรชาวสวนที่เลี้ยงไก่
ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็คืองูนี่แหละครับ
ช่วงนี้หน้าฝนไงงูเขาก็จะออกมาตามบ้านเรือนตามอะไรอย่างนี้
ก็ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยกันดีด้วยนะ
เดี๋ยวจะไปเจองงเจองูในโถส้วมอะไรกันอีกนะอันตราย